ส่วนโอ้โหที่บุรีรำเนี่ยไอเดียบันเจิด ธรรมดาถ้ามี ทำไมฮะ
คอนเสิร์ตอะ ถ้ามีคอนเสิร์ตจะตีกันใช่ไหม อะ อืม ใช่
ถ้ามีหมอลำจะตีกันใช่ไหมถ้าลิเกอะก็ต้องรำกัน
เตรงเต รงเตรงเตรงน่าจะไม่ตีกัน แม่งแทงกันครับ แทงกันที่บุรีรัมย์ครับ เอ อโอ้โห
คุณผู้ชมฮะแล้วได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยยังไม่หนำใจนะ
มาปาระเบิดกันแบบบ้านป่าเมืองเถื่อน
กลางดึกครับกลางดึกยี่สิบเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา

งานงิ้วจึงเข้าไปช่วยเหลือนายบันวิทิต
ห่อบรรทัศน์อายุยี่สิบเจ็ดปี ถูกแทงบริเวณชายโครงได้รับบาดเจ็บสาหัส
หามส่งโรงพยาบาลนางรองสาเหตุมาจากการพูดผิดหูกันครับ
ระหว่างดูลิเกมันเล้าใจยังไงหรือไง
คือลิเกมีตัวเอกตัวร้ายอย่างนี้หรอ
หรือตอนตอนโหมโลงมันจะเล้าใจหน่อยเตรงอย่างนี้เปล่า
คืนเดียวกันตำรวจได้รับการแจ้งจากชาวบ้านบอกว่า
มีการปาระเบิดตามถนนในซอยนะฮะของตัวอำเภอนางรอง
สร้างความเดือดร้อนเป็นอย่างมากให้กับชาวบ้านในเขตเทศบาล
งานงิ้วประจำปีของอำเภอนางรองจัดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน เก้า วัน เก้า คืน
จะมีการแสดงงิ้วสี่คืนแล้วมีคอนเสิร์ตห้าคืน
โอ้โหนี่ถ้ามีคอนเสิร์ตห้าคืนทำยังไงวะเนี่ย

คณะกรรมการเขามีมติบอกว่า
พวกเราได้คิดกันถี่ถ้วนแล้ว
ขอตัดคอนเสิร์ตออกแล้วเอาลิเกมาแทน
ก็แปลว่างิ้วสี่คืนลิเกห้าคืน

ในที่ประชุมบอกว่าที่เราตัดคอนเสิร์ตแล้วเอาลิเกมาแทนเพราะเกรงว่า
วัยรุ่นจะมาก่อเหตุทะเลาะวิวาดกัน
เราเห็นกันในจังหวัดอื่นๆจะไม่เกิด จะไม่ให้เกิดขึ้นในนางรองบุรีรัมย์

ไปเนอะ แล้วคิดดูสิพอแบบป้องกันมาได้คืนที่ห้าหกเจ็ดแปด

น้ำแข็งแต่ละคืนเจ้าหน้าที่ดูแลเข้ม
แต่ปรากฏว่ามันเกิดเหตุจนได้นี่ไงระเบิดปิงปอง
เรื่องต้นตามจับกลุ่มนายจักรพันธ์สุขรินอายุยี่สิบหกปี
คนที่แทงนายบันวิทิตมาดำเนินคดีแล้ว

ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเยาวชนนะฮะ
ก็ตามตัวมาทำประวัติไว้แล้วล่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะ แต่คือหมายหมายถึงจากเหตุปาระเบิดนะนะไอ้แทงกันส่วนหนึ่ง แต่เหตุปาระเบิดไม่มีคนเจ็บครับ
เพราะแม่เคราะห์หามยามร้าย
มันจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับแม้ว่าจะเป็นลิเกไปแล้ว
แสดงว่า ประเภทของการแสดงมหรสพไม่ได้มีส่วนในการที่จะทำให้
วัยรุ่นที่คิดไม่ดีพวกนี้ตีกันมันอยู่ในสรรของความคิด
ครับ อ่าสรรของความคิดที่อยู่ในในสมอง เออ